ทนไม่ไหวจริงสำหรับพี่บุ๋มปนัดดา
ในฐานะประธานองค์การทำดี

ลวนลามเด็กนักเรียนหญิงไม่ได้ค่ะ

แต่พอคนดังกล่าวนี้ยังปฏิเสธ
บอกว่าตัวเองเนี่ยสายตาสั้น

งงเหมือนกันนะงานนี้แม่บุ๋มของเราโพสต์ภาพแล้ว
เขียนข้อความยาวเหยียดลงไป
พร้อมยื่นมือไปช่วยเหลือคดีนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็แยกเด็กออกมาดูแลแล้วนะคะ
แล้วก็เดินหน้าเอาผิดพอหื่นให้ได้ถึงที่สุดเลยจ้
โชคดีที่ว่าตอนนี้ทำงานอยู่ในคณะกรรมนิการ
แก้ไขปัญหากฎหมายข่มขืน
ก็เลยได้มีการยื่นเรื่องเข้าไปในกลุ่ม
ผู้ใหญ่ที่อยู่ในทางดูแลของกระทรวงศึกษาธิการ

ท่านก็บอกว่าจะดูแลอย่างเต็มที่อยู่แล้ว

แต่ไม่เข้าใจว่าพอจะให้สัมภาษณ์แบบนั้นทำไม
โกรธปฏิเสธว่าแบบไม่ได้ล้วงหาควานหาคีย์บอร์ดในเสื้อเหรอ
อะไรอย่างนี้เราก็แบบไม่ชอบอะไรแบบนี้

เขาใกล้ชิดเด็กแล้วเขามาทำอย่างนี้

ต้องไล่ออกอย่างเดียวต้องไล่ออกอย่างเดียว
นี่ก็เป็นความเห็นจากคุณแม่บุ๋มปนัดดาของเรา
ว่าเรื่องคดีเกี่ยวกับการกระทำอนาจารย์
หรือการข่มขืนเนี่ยคุณแม่บุ๋มเอาจริงมาก
ไม่น่ายอมนะนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง
บอกเสียงเนาะที่คอยช่วยเหลือนะคะ